เดี๋ยวพาไปทานขนมจีนกันต่อเพราะว่าขนมจีนร้านนี้เป็นสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะคะไปกันที่บ้านบางเหรียงจังหวัดพังงาโอ้โหนี่เดินเข้าไปในหมู่บ้านเขาเลยนะถูกต้องค่ะไปที่งานวิถีถิ่นวิถีไทยของตำบลบางเหรียงนะคะเขามีการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุขึ้นภายในงานเนี่ยก็จะมีร้านนะคะมาออกร้านมาจำหน่ายสินค้าต่างมากมายอาหารก็มาก
แต่ที่น่าสนใจมากเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชาวบ้านบางเหรียงค่ะที่จัดทำขนมจีนโบราณมาขายนั่นเองและก็มีการแสดงวิธีการทำเส้นขนมจีนแบบโบราณตั้งแต่เริ่มจนจบกระบวนการทำให้ได้ดูกันด้วย เพราะว่าปัจจุบันนี้การทำแบบโบราณก็หาดูได้ยากมากแล้วนะคะ เริ่มครับอืม ตั้งแต่ตำแป้งที่ต้มสุกแล้วเนี่ยให้เหนียว

แล้วก็จับให้เป็นจับแบบนี้จัดให้เป็นระเบียบ สวยงามพร้อมนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าทานควบคู่กับน้ำยาก็จะมีน้ำยากะทิ น้ำเงี้ยวแกงไตปลาแล้วแต่เลยว่าใครชอบน้ำยาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องทำขนมจีนแบบโบราณกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม เนี่ยค่ะจะต้องใช้แรงงานคนในการหมุนเป็นวงกอ๋อครับ อืม ครับ ลม เพื่อให้ อืม
หมุนนะก็จะใช้แรงงานคนน้อยลงนะคะแบบนี้
คือปัจจุบันนี้มันก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแหละ
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เห็นภูมิปัญญาชาวบ้านไงในสมัยก่อนนะคะ
แต่ความอร่อยแล้วก็รสสัมผัสเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นะ
การทำ จาก โรงงานกับแบบคนทำจริงๆเนี่ย เพราะว่า วิธี การนวดไง นวดแป้งตำแป้ง
เพราะว่าถ้าเกิดใช้คนนวดมันก็จะต้องใช้เวลานานกว่า

แต่พอใช้เครื่องจักรมันก็ใช้นวดด้วยความเร็ว
คือประหยัดเวลามากนั่นแหละจริงแล้วมันก็สะดวกสบายกว่านั่นเองนะ

ใครสนใจอยากไปลองทานก็แวะกันไปได้ที่วัดบางเหรียงนะคะ
ในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมซึ่งเป็นวันมาคบูชา
ทางวัดเขาก็จะมีการจัดพิธีแห่ผ้าห่มธาตุด้วยนะคะ
จากบริเวณวัดบางเหรียงขึ้นสู่เจดีพุทธธรรมบรรลือ
ถือว่าไปทำบุญพร้อมกับได้กินของอร่อยค่ะ
เอาล่ะโอ้โหของดีของ อร่อยเยอะ แยะ มากมายเลยนะครับ ต้องไปเลย ค่ะใช่ ค่ะถูก ต้อง